หมอกล้องน้องรัก มีประเด็นดราม่าเมื่อหมอกล้องเนี่ยนะฮะ
อันนี้ อีหมอกล้องเนี่ยนะฉันขอบอกเลยนะ นิสัยมันก็เป็นคน อย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยปากมันนะปาก ทีนี้ก็เกิดเป็นแฮชแท็กเลย แฮชแท็ก
แน่นอนนะคะก็เข้าไปสู่โลกทวิภพนะหรือทวิตเตอร์นั่นเองนะคะ
ก็ปรากฏว่าหลังจากนี้หลังจากที่ที่ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปกระหน่ำหมอกล้อง
ก็อมรินทีวีก็เข้าไปดู แล้วปรากฏว่าก็ไปเจอที่ เพจเม้นเม้นหนึ่ง
สองสามเม้นต์ที่เบลล่ากับรัศมีแขเข้าไปปาหัวใจให้หมอกล้อง ฮะ
อ้าวที่พวกแฟนคลับของ เนี่ย เบลกับ กับ ไอ้เนี่ยก็เลยรู้สึก ว่าอ้าว เบลละ เบลกับ เนี่ย
รู้สึกเหมือนโดนเท คือกลายเป็นสองกระแสทีนี้ นักข่าวก็ต้องไปถามหมอกล้องว่า
อะเกิดเรื่องอันนี้ขึ้นมาเกิดยังไงเป็นยังไงไอ้หมอหมอหมอมันก็บอกว่าหมอหมอกล้องก็บอกว่า แล้วยังไง
ไม่มันไม่มันถ้าเป็นเมื่อก่อนจะโมโหแต่ตอนนี้คือปล่อยวางเพราะมีหลายเรื่องที่ต้องคิดในช่วงนี้
และการแซวของตนก็แซวในฐานะเพื่อนที่สนิทเรื่องนี้เคลียร์กับเบลล่าเรียบร้อย
เขาก็ยกคุยกันไปแล้วนะฮะ ซึ่งเวลาคุยกับเพื่อนอันนี้คือเบามากเลย
อีกอย่างอยู่ที่การตีความของแต่ละคนถ้าถามว่าคุณเป็นหมอคุณเป็นนั่นเป็นนี่
คุณรู้บ้างไหมว่าตนทำอะไรอยู่ ก็ทุกวันนี้ก็รู้ว่าทำอะไรอยู่นะฮะ
แต่ว่าคุณก็ไม่รู้หรือรู้แต่คุณก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะ
ก็คืออคติแล้วก็เอาอาชีพการงานของตนมาต่อว่า คือ คือมันเป็นพอเป็นตัวหนังสืออะมันดูแรง
ใช่คือจริงเนี่ยอีหมอกล้องเนี่ยตัวจริงมันนะนะ
ถ้าสมมุติว่าเวลาพูดคุยอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าเวลามันเล่นเนี่ย
มันเล่น มันจะเล่นรู้ว่ามันเล่น มันแซวเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่เวลาพอมันเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันจะมีโทนเสียงไม่ได้ไง มันก็เลยกลายเป็นนึกว่าไปว่าเขาจริงจัง ใช่
แต่ต้องพยายามอย่าไปคุยกับมัน เพราะอีหมอกล้องมันเป็นบ้า